ดูความเคลื่อนไหวอื่นกันบ้างมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคาย
สองสามีภรรยานะคะเขาก็นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันในบ้าน
จู่ห่านที่เลี้ยงเอาไว้ในเล้าอะค่ะร้องเสียงดังครับ
ตัวภรรยาก็ออกไปดูแต่ด้วยความที่เอาใส่แบบไฟฉายคาดหัวเดินออกไป
ออกไปสักพักโดนยิง โดนยิงเข้ากลางหลังบาดเจ็บสาหัส
ส่งโรงพยาบาลสุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลคนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรก
คือสามีเพราะเขาอยู่กันสองคนไงสามีภรรยาแต่สามีบอกว่าผมไม่เกี่ยว
ปฏิเสธเลยนะคะแต่ก็มีคนให้ข้อมูลว่าเหมือนกับสามีภรรยาคู่นี้
เขาทะเลาะกันบ่อยก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะก่อนเกิดเหตุเขาก็อยู่กันสองคน
พลตำรวจรีสุรชัยสังขพัฒน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย
พร้อมด้วยตำรวจชุดสืบสวนสพสะไครก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปหาหลักฐานค่ะบ้านหลังนี้นะคะอยู่ในหมู่บ้านโนนทงชัยหมู่สิบสาม
อำเภอสักไครจังหวัดหนองคายนะคะเมื่อคืนนี้ค่ะ
ภรรยาเจ้าของบ้านถูกลอบยิงกลางหลังเลยนะคะ ครับ
นางอลิสราโพธิราชอายุสามสิบสี่ปีคือเขาเดินออกไปดูเล้าหาร
เพราะหานมันร้องเสียงดังอยู่หลังบ้านใส่ไฟฉายแบบคาดหัวเดินออกไป
เดินออกไปปุ๊บโอ้โหคนร้ายยิงกลางหลังเลย
บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้อยู่ระหว่างการชนะสูตรนะคะเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
ทีนี้ก็ต้องไปสอบปากคำสามีของผู้เสียชีวิต
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็อยู่กันสองคนสามีของผู้เสียชีวิตคือนายสมพรโพธิราช
อายุสามสิบแปดปีค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ก็นั่งกินข้าวอยู่กับภรรยาในบ้านครับได้ยินเสียงห่าน
เลี้ยงอยู่ในเล้าร้องเสียงดังเลยอยู่ห่างจากตัวบ้านแค่สี่ห้าเมตรนะคะ
ตัวภรรยาก็เอาไฟฉายแบบคาดหัวนะใส่แล้วเดินออกไปดูห่าน
กลัวว่าจะมีคนมาขโมยหรือมีสัตว์เข้ามา
ภรรยากำลังส่องดูห่านในเล้า อยู่ดีๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนะคะ
ครับสามีบอกว่าภรรยาก็ตะโกนบอกสามีนะว่าพี่
หนูถูกยิง แล้วก็ล้มไปเลยสามีบอกว่าได้ยินเสียงแบบนี้ อืม
รีบออกมาดูเห็นว่าภรรยาถูกยิงที่ด้านหลังอะค่ะ
หนึ่งนัด นอนอยู่กับพื้นที่เล้าห่าน
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิต
สามีบอกว่าตัวเองก็ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางอะไรกับใคร
ก่อนหน้านี้เคยมีแพ้ของเพื่อนบ้านกินต้นกล้าในนาข้าว
ตัวเขากับภรรยาก็ได้แค่ตะโกนไล่ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรหนักนะคะ
แต่ก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
เรื่องเจ้าของแพ้หรือเปล่าที่เขาไปไล่แพ้ที่มากินต้นกล้าในนาข้าว
ไม่พอใจแล้วก็มาก่อเหตุนี้ ครับ
กัดเอาแต่ยอดแล้วก็ยำเด็ดเลยห้องใส่ ยำเขาครับครับเขาว่านเขาขาย สามเขาอยู่กับเมียผมสองคน เด็ดก็เลยห้องใส่ใหญ่พอแห้งแล้วหูจักนะแม่มันกล้าซื้อมาเรียกว่าเลยขอกล้าคนมา ยำก้า อืม ก็เลยว่าให้เขา
ท่าน ว่าฟังกันได้ไหมท่านไงพ่อแห้งคนเราท่านก็บอกว่างั้น
พอสอบปากคำนายสมพรสามีของผู้เสียชีวิตเสร็จสิ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ยังไม่เชื่อแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าจากการค้นหาหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ
ทั้งอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุคาดว่าเป็นปืนลูกซองสั้น
แต่ปลอกกระสุนก็ไม่เจออะไรเลย
ปลอกกระสุนก็ไม่มีปืนลูกซองสั้นที่คาดว่าใช้ก่อเหตุก็ไม่มี
และที่สำคัญก็คือไม่มีร่องรอยคราบเลือดที่ล้าวหาน
ที่จุดที่ภรรยาถูกยิงเสียชีวิตนะคะครับ
ตำรวจสงสัยว่าทำไมไม่มีคราบเลือดตรงนั้นเลยอืม
ญาติญาติของนายสมพร เพื่อนบ้านของนายสมพร

ทุกคนบอกเลยว่าก็นายสมพรดื่มเหล้าแล้วก็เมาเนี่ยนะบ่อยมาก
เมาทีไรทะเลาะกับภรรยาทำร้ายร่างกายภรรยาเป็นประจำ
ญาติญาติกับเพื่อนบ้านเขาก็เลยสงสัยนายสมพรสามีนี่แหละ
ปิดบังอะไรหรือเปล่านะคะ
วันเกิดเหตุญาติที่บ้านอยู่ใกล้ใกล้กันเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
สักพักได้ยินเสียงนายสมพรสามีเนี่ยนะร้องขอความช่วยเหลือ
พอเข้ามาดูเห็นว่ามีการเอาผ้าห่มคลุมร่างของผู้เสียชีวิตเอาไว้แล้วอะค่ะ
แม่ของนายสมพรคุณแม่ทองใบโพธิราชอายุหกสิบแปด
ถึงขั้นบอกกับลูกชายเลยนะว่าถ้าลูกทำเนี่ย
ลูกรับผิดเถอะแต่ถ้าไม่ได้ทำ
ก็บอกความจริงกับตำรวจเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น

แต่นายสมพรก็ยังยืนยันนะคะว่าผมไม่เกี่ยว

มันน่าจะเป็นปัญหาภายในครอบครัวนี่แหละค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะทะเลาะกับเพื่อนบ้านนะคะ
เบื้องต้นก็ต้องตรวจคราบเขม่านะคะ
ในบ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็ส่งตรวจพิสูจน์ในกรุงเทพ

ส่วนผู้เสียชีวิตก็ชนะสูตรอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์
ที่ขอนแก่นเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ